กรณีหมอพยายามที่จะลวนลามพยาบาล

ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ลำปางนะคะ

ตอนนี้เนี่ยแชร์ภาพของหมอคนนี้
แล้วก็ขุดคุยประวัติแบบละเอียดเลยนะคะ

คราวนี้เป็นคุณหมอที่ไปกระทำลวนลามพยาบาล
คนหนึ่งในเมืองรถม้าก็คือที่ลำปาง

ก็เลยถูกขุดคุยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งประวัติของค่ะ
คุณหมอถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลแล้วนะครับ
และที่สำคัญคือเพจดังเข้าไปสัมภาษณ์

คุณผู้ชมครับในช่วงแรกนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์
บางช่วงบางตอนที่พยาบาล
เขาพูดถึงความรู้สึกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มันก็หลายอย่างด้วยค่ะมันเพราะว่ามันเร็ว ใช่ แต่แต่ก็ต้องยอมออกมาแล้ว แล้วแล้วทำไมไม่ตัดสินใจอยู่ที่เดิมมาในเมื่อหมอเขาย้ายไปแล้วหรือว่าเราไม่ไม่สบายใจละ อืมเพราะว่าที่ออกมาที่ออกมาเนี่ยคือที่ออกมาเนี่ยคือคิดถึงลูกค่ะ คุยกับแฟนก็คือ ลูกปิดเทอม อือฮึ

ขณะปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะครับ
คลิปเสียงสัมภาษณ์นี้นะครับ เผยแพร่ในแฟนเพจ Facebook ชื่อดัง
ซึ่งเพจนี้บอกว่าเป็นเสียงสัมภาษณ์ของพยาบาลผู้เสียหาย
นอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่รูปภาพของคุณหมอคนดังกล่าว

ทำให้โลกโซเชียลเองก็ออกมาแสดงความเห็น
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมาก
กรณีนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเนี่ยพยาบาลกลับไม่ได้รับความเป็นธรรม
เธอบอกแบบนั้นแล้วเธอเองก็ขอย้ายไปทำงานนอกพื้นที่แล้วนะครับ
ส่วนคุณหมอเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
สั่งย้ายไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางเหมือนกัน
พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ก่อนหน้านี้ครับเพจ เฟซบุ๊ก แหม่มโพธิ์ดำออกมาโพสต์

ขณะที่คุณหมอกำลังลวนลามพยาบาล
พร้อมกับเอกสารบันทึกประจำวันจากตำรวจภูธรลำปาง
แล้วก็ใบรับรองแพทย์การตรวจร่างกาย
จนทำให้มีการแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล